จากทำงานแล้ววัยทำงานผีเสื้อรังนกกระจาบ
สำหรับหนุ่มคนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่

รถยนต์เศษเหล็กมาดัดแปลงเป็นหุ่นยนต์

นำวัสดุที่เหลือใช้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาทำเป็นโต๊ะ
อ่าหน้าตาเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ
คุณชัยศักดิ์ชัยสง่าพงศ์นะคะ อายุห้า สิบสี่ปี แล้วค่ะแต่ตัวนี้ ยัง อันนี้ เป็นตัวแรก ที่ทำเอาไว้
อดีตก็เป็นช่างซ่อมแล้วก็จำหน่ายรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
หลังจากเลิกกิจการไปหันไปทำหุ่นยนต์รูปแบบต่างและโคมไฟหัวเตียง
โดยการนำวัสดุเศษเหล็กนำมาใช้ค่ะ
โดยมองว่าเศษเหล็กเหล่านี้เมื่อใส่ไอเดียเข้าไป
ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปจะได้สิ่งประดิษฐ์ที่สวยงาม
สามารถนำไปประดับบ้านเรือนได้ด้วยนะอันนี้สวยนะคะ
รวมทั้งชิ้น ส่วนของ คอมพิวเตอร์ที่ใช้งานไม่ได้แล้วมันจะเห็นหรือเปล่า
นำมาทำเป็นโต๊ะรับแขกประดับไฟ ก็ เพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกนะคะ และนี่เป็น กอง กองทุน เลยครับ
ซึ่งคุณชัยศักดิ์บอกว่าเศษเหล็กทุกชิ้น
สามารถนำไปทำสิ่งประดิษฐ์ได้ทุกอย่าง
ผลงานที่ทำทุกชิ้นเน้นความละเอียดประณีต
เพื่อให้ผู้ที่ซื้อไปไปตกแต่งแล้วก็เกิดความประทับใจต่อไปนะคะ
ปัจจุบันยังไม่ได้นำไปจำหน่ายนะ
แต่ว่ามีใครสนใจนี่เขาก็ไปซื้อกันได้นะคะ
ราคาชิ้นละเจ็ดร้อยบาทบางชิ้นถึงหมื่นบาทเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากนี้มีแนวคิดจะนำซากรถเก๋งเก่า
มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์โซฟาโต๊ะรับแขกและเตาปิ้งย่างต่อไป เท่ดี

เมื่อกี้เห็นกระจกแล้วก็แบบมีเศษวัสดุอะไรอย่างนี้

เห็นไส้ด้านในเป็นเกี่ยวกับวงจรของคอมพิวเตอร์

ดีนะคะยังไม่ได้จำหน่ายอย่างเป็นทางการ
แต่ว่าไปดูกันได้นะคะราคาเจ็ดร้อยจนถึงหลักหมื่น